ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ถูกรางวัล
ก็อย่าเอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินกับคนอื่นเขา

มันเดือดร้อนเขามันคือการหลอกลวงค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลทองผาภูมิเนี่ยเศร้าเลยนะ
เสียเงินไปเฉียดสองแสนบาทนะคะ
นางสาวสิริมนต์ดำรงรักเจ้าของร้านสิริมนต์ในตลาดสดเทศบาลตำบลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
โชว์ให้เราดูเลยค่ะนี่คือลอตเตอรี่หมายเลข
ตรงกับรางวัลที่สองงวดวันที่สิบหกเมษายน

บอกว่าลอตเตอรี่ปลอมใบนี้เนี่ย
มีผู้ชายอายุประมาณสามสิบห้าปีมาขอขึ้นเงินในวันที่สิบแปดเมษายน
สังเกตหน้าตาดูแล้วก็ดูปกติอะ
ไม่ได้ดูเป็นโจรไม่ได้ดูเป็นคนร้ายอะไร

แถวนี้ก็มีคนเอาลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลใหญ่อยู่บ่อยครั้ง

นับเงินส่งให้ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทหักเปอร์เซ็นต์ไว้ หกพัน บาท
ผู้ชายคนนั้นก็ทำเอานำเอาสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ลงชื่อ
ชื่อคือพีชพงศุพันธ์มีทั้งที่อยู่
มีทั้งเลขบัตรประชาชนเอาไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยเนี่ย

วันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคมค่ะนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลาก
กลับถูกกองสลากบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนนะจะเอาไว้พิสูจน์
แล้วก็ถูกตีกลับมาเธอเลยรู้ทันทีเลยว่าอ้าวสลากปลอมหรอกเหรอเนี่ย
คือมันมีการเปลี่ยนตัวเลขสามตัวค่ะคุณ
จากศูนย์หนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดเป็นหกสองเก้าสี่ห้าเจ็ดอะคุณ
พอไปขอดูกล้องวงจรปิดของตลาดเนี่ยนะคะก็เจอคนร้ายนี่เลย
สวมเสื้อสีแดงเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นั่นแหละค่ะ

มาพร้อมกับผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้น
ที่พอได้เงินแล้วก็หลบหนีไปเลย
ตอนนี้รู้มาด้วยนะคะว่าชายทั้งสองคนเนี่ย
ขอขึ้นเงินที่ร้านทองในอำเภอไซโยกมาก่อนแล้วด้วย

นางสาวสิริมนต์ก็เลยเอาหลักฐานแจ้งความตำรวจทองผาภูมิ
ให้ตามจับตัววัยรุ่นรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ